มี ความ พิเศษ เพราะ ว่าเราจะมาคุยกับแขกรับเชิญของเราที่ แบบโอ้โหหนีออกมา พิเศษยังไงอ๋อ

แล้วก็เป็นวงที่มีคนคอปเวอร์เพลงเยอะที่สุด

แต่ว่าบันเทิงไทยรัฐมาเราก็จะไม่คุยธรรมดา

รู้จักการละเล่นแบบไทยมอนซ่อนผ้าไหมคะ

คุณเกิดมาทำไมคะ
ไม่ได้เราต้องถามคำถามเชิงสร้างสรรค์

น้องปานค่ะตอนนี้ตัวเองเป็นไอดอลแล้ว

เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นไอดอลของคนอื่น
เหมือนเราก็คงจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าว้าวเราดังแล้ว

แล้วเราก็เหมือนหนูก็เคยเป็นแฟนคลับมาก่อนของวงไอดอลต่าง
แล้วตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในจุดที่เราเป็นไอดอลของคนอื่นบ้าง
แล้วเหมือนเราก็เลยจะพยายามทำที่เหมือนสิ่งที่เราได้รับจากไอดอลที่เราเคยติดตาม
ก็คือการให้กำลังใจการให้ความสุขเขา
การแบบเหมือนมอบรอยยิ้มให้เขาเวลาอยู่บนเวทีก็ยังคงจะทำอย่างนั้นแหละค่ะ
เย้ และไมค์ก็ไปตกอยู่ที่น้องปันตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องปันจะต้องเป็นผู้นำไมค์วิ่งไปต่อ

ไปลุกเลย เย้ เย้ มอนซ่อนค่ะตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่

กับพี่กรณ์ยังถามพี่กรณ์ว่ารู้สึกยังไงคะ อะ พี่
ก็รู้สึกว่า ปัน ใช่ค่ะกำลังจะพูด จริง ล้อเล่นค่ะ รู้สึกว่า คนดังมาก

จริงเหรอปัน เราเป็น ไอดอลของทุกคนเราควรจะอาบ จริง ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนรู้ทั่วประเทศนะว่าปันไม่อาบน้ำนอน

เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ค่อยอาบน้ำ
จริงๆก่อนคิดว่าคนที่สะอาดไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ค่ะ

แสดงว่าพี่กรณ์ก็ไม่อาบเหมือนกัน เพราะหนูก็ไม่อาบเหมือนกัน

ยกตัวอย่างเช่น ให้น้องเจนนิสยกตัวอย่าง
เจนนิดเตรียมก่อนนิดนึงได้ไหม ลองลองดูลอง
มอนซ่อนผ้าหรือเอาแบบเพลงเนื้อเพลงก็ได้ไปใส่ในคุกกี้ของเรา

ก็อยากถามพี่ไข่ว่าทำไมแบบว่าถึงได้ชอบทำขนมขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ก็ชอบทำขนมมาตั้งนานแล้วค่ะ
แบบว่าชอบทำให้คนอื่นกิน

คนกินขนมที่เราทำแล้วมีความสุขค่ะ
ฝากติดตามรายการครัวคุณไข่ด้วยนะ

ทุกวันพุธนะคะ รายการครัวคุณไข่
ทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook ค่ะ

ค่ะยืนยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วอะ
พร้อมนะ เอาเอาแบบเวอร์ชันปกติดีกว่า

สี่อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไอ้โน่
ไหมนี่ฉันจะตีก้นเธอ
นอนซ้อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
นี่มอจอนค่ะยังไม่จบเลย

อุ้ยอ้าว หนูไม่รู้

พี่คิดว่าหนูน่ารักไหมคะ
เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบไหมคะ
คุณตอบดีๆนะคะแฟนคลับเขาเยอะมากนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะคุณไข่ค่ะ
ก็สำหรับคำถามที่ถามไปว่า
พี่คิดว่าหนูน่ารักไหมคะ

ถ้าคุณผู้ชมมีกระจกก็คงจะรู้

น่ารักมากค่ะ เย้
น่ารักมากไม่ใช่แค่หน้าตาน่ารักนะ
น้องๆน่ารักแบบเป็นธรรมชาติ อัธยาศัยดี มา

หอบ
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

หลังจากที่หายเหนื่อยจากมอนซ่อนผ้าค่ะ

อง บี เอ็น เค สี่สิบแปด
พิธีกรคู่ที่ฉันหายไปไหนคะ ไปต้อน แหม อยู่ นี่ค่ะ อุ้ยดู กลม

มาคราวนี้เมื่อกี้เราแบบคำถามชิวเล่นกันไปแล้วนะคะ
ขอถามแบบคำถามแบบจริงจังกันบ้างดีกว่า
นะคะว่าเนี่ยตอนนี้น้องแบบดังมาก

แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่มีตำแหน่งอะไรยังไงกันบ้าง
อธิบายแบบคร่าวๆสั้นๆง่ายๆ

เป็นคนเหมือนทำหน้าที่เอาความหมายของเพลงสื่อไปให้กับทุกคน
ให้รับรู้ว่าเพลงมันหมายความว่าอะไร

พูดว่า ให้คุกกี้ทำนายกัน
ลองดูลองดูให้เชอรี่ทำนายกัน
ไม่ได้ไม่ได้ ให้คุกกี้ให้
แล้วหน้าที่ตำแหน่งอื่นมีอะไรอีกบ้างเอ่ย
ก็มีเซมบัตสึด้วยใช่ไหมคะเซมบัตสึจะเป็นยังไงอะ
เซมบัสสึใคร บ้างอธิบายหน่อย พี่ไข่มุกเลย
ก็เซมบัสึก็คือ สิบหก คนหลักที่จะได้ร้องเพลงในซิงเกิลนะคะ
และยังมีตำแหน่งอะไรอื่นๆไหมคะ กัปตัน

จริงของเรามีกัปตันโดยภาพรวมก็คือกัปตันของวง
แล้วก็จะมีกัปตันทีมซึ่งก็เป็นปันที่อยู่ที่นี่เองค่ะ ค่ะ
กัปตันวงจะเป็นเหมือนพี่เชอปรางเขาจะเป็นคนที่คอยดูแลภาพรวมใช่ไหมคะ
ส่วน หนูเป็น ไม่ ได้มา วันนี้พี่เชอปรางไม่ มา
พี่เชอ รี่มา แทน อะ เชอรี่มา แทนนะคะได้
เป็นการดูแลภาพรวมของคนอื่นๆ ใช่
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราอยู่กันหลายคนใช่ไหมมันก็จะมีกระสงกระแสดราม่งดราม่าตามมาอย่างเงี้ย
เราแบบเครียดไหมเรากดดันไหมหรือว่าเราอยู่รวมกันแล้วเรามีวิธีการให้กำลังใจกันยังไงบ้างให้เราผ่านไป
เพราะว่าอย่างที่รู้กันคือแต่ละคนเนี่ยก็ต้องพยายามผลักดันตัวเอง
พัฒนาตัวเองให้แบบถึงในจุดที่เราตั้งใจไว้เราส่งกำลังใจให้กันยังไงลูก

ค่ะสำหรับออนนะคะออนคิดว่าคือเราอาจจะดูเหมือนเป็นคู่แข่งกัน
แต่ที่จริงแล้วก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากอะค่ะ
เพราะว่าคือตั้งแต่วันที่เราไม่มีไม่มีอะไรเลยก็ตามหรือว่าแม้แต่แฟนคลับขนาดนี้
คือเราก็ยังกัดฟันสู้มาด้วยกันค่ะเราต่าง เขาเรียกจับมือกันไปแล้วก็เหมือนผลักดันซึ่งกันและกันไปด้วยค่ะ

มีการแบบปรึกษากันไหมบางช่วงที่มันแบบรู้สึกท้อแท้หรือมันเหนื่อยจังเลยหรือเรา
มีใครเป็นคนให้คำปรึกษาบ้าง?
ก็ถ้าปรึกษากันเราก็ปรึกษากันทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะแบบ
จำได้เลยช่วงแรก ๆ ที่เราจะคัดเซมบัสึ ชุดแรกอะค่ะ เราคุยกันทุกวัน ค่ะ

หรือว่าแม้กระทั่งมานับเลยนะว่าเรามีโอกาส
ติดหรือเปล่าแบบมีใครใน สิบหก คนบ้างที่ควรจะติดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมาช่วยกันคิดเลยว่าแบบเปอร์เซ็นต์น่าจะมีใครบ้าง อย่างเต้นไม่ดีร้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการแบบแนะนำกัน เอาอย่าง
ดีกว่าเราพูดถึงเพลงกันบ้างซิงเกิลต่อไปที่จะออกชื่อเพลงว่าอะไร บ้าง คืออะไรคะคุณเนย ก็ซิงเกิลต่อไปนะคะ
ขอบอกว่าเนื้อหาเพลงนี้ดีมาก
เพราะว่าถ่ายทอดมาจากเรื่องราวของพวกเราทุกคนเลยค่ะ
ได้ฟังพร้อมกันเร็วๆนี้ค่ะ

นอกจากคุกกี้เสี่ยงทายที่กำลังฮิตตอนนี้

หัวลำโพง

พร้อมกันหนึ่งสองสาม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ใน
ในเนื้อเพลงเนี่ยเขาจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินต่าง
และในวงของเราก็มีสาวญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
มีใครบ้างนะคะ อะ นี่ใช่ค่ะ

ยกตัวอย่างประโยคด้วยเป็นของกินแล้วกันนะคะกล้วยตา
นีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาอ่าเริ่มจากลีน่าค่ะ
รวยไฟเอออิมอิม
ตานี ปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา ปลายธานี ปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา ค่ะ perfect perfect มาก ฝั่งฝั่งนี้อย่าไปยอม
ฝั่งนี้อย่าไปยอมพร้อมไหมพร้อมไหม
กล้วยเต่านี่ตา แบบนี้
กล้วยกล้วยตานี้

หิ้วหวีมา โล่งแล้วหิ้วหวีได้
แววมาว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เร็วๆนี้
ไหนใคร present หน่อยซิเกิดอะไรขึ้น

ครั้งใหญ่ครั้งแรกของพวกเราที่จะมี

อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เป็นรุ่นแรกด้วยที่เป็นนมสด
ใช่แล้วก็มีเฉพาะรุ่นแรกของเรา
เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีรุ่นสองเข้ามาเพิ่มด้วย

เก็บความทรงจำกับรุ่นที่หนึ่งไปอย่างเต็มที่

วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ